ล่ากันอยู่เนี่ยวันนี้วันที่เจ็ดนะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันสำคัญตรงที่
ถ้านับวันที่มีการปะทะกันบนเทือกเขาบรรทัศน์จนถึงวันนี้
มันระยะเวลาพอสมควรที่คนสงสัยว่าเสียแป้งยังมีชีวิตอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์หรือเปล่า
หรืออยู่อย่างไร หรือถ้ายังอยู่บนบนเขาโอ้โหทำไมไม่เจอสักที
เงายังไม่เจอเลยนะฮะเดี๋ยวตามภารกิจของเจ้าหน้าที่ดูกันต่อนะฮะวันนี้นะครับว่า
ตกลงเป็นยังไงกันบ้างเสียแป้งนาโนตนายชวลิตทองด้วงนักโทษชายวัยสามสิบเจ็ดปี
ท่านตามข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะ วันนี้ตำรวจภูธรภาคแปดและภูธรภาคเก้านะครับ
รวมทั้งตชดด้วย นี่ฮะยังคงปฏิบัติ ภารกิจในการปิดป่าไล่ล่าเสียแป้งอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะฮะฝนตกนะครับแล้วก็มีน้ำป่าเนี่ยไหลหลากอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ด้วยนะฮะ
นี่ครับเทือกเขาบรรทัศน์นะครับพื้นที่ป่ารอยต่อ พัทลุงสตูลตรังนะฮะกินพื้นที่ไปสงขลาด้วยนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการติดตามจับกลุ่มตัวเสียแป้งนะครับวันนี้จัดกำลังชุดมือปราบนะฮะ
ที่มีความชำนาญเส้นทางป่าเขากว่าหนึ่งร้อยนายนะครับตรึงกำลังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ตอนนี้ก็จะยึดรัศมีห้ากิโลเมตรจากจุดที่ยิงปะทะในวันนั้นที่เจอเสียแป้งแล้วเสียแป้งหนีไปได้
ควบคู่กับการจัดกำลังผสมผสานจากโรงพักต่างในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วยนะฮะเพื่อตั้งจุดตรวจจุดสกัดหมู่บ้านรอบเชิงเขา
รวมทั้งเส้นทางเชื่อมต่อเน้นจุดทางแยกถนนสายต่างด้วย
เพื่อเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจค้นรถทุกคันที่จะผ่านเส้นทางที่ขึ้นลงเขา
เพื่อจะหนีลงมา เน้นรอยต่อไปทางพัทลุงด้วยนะครับเพราะว่าเสียแป้งเนี่ยเป็นคนพัทลุง
แม้ตอนจุดประทะเนี่ยจะอยู่บนเทือกเขาบรรทัดกินพื้นที่มาทางอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ตอนนี้ครบเจ็ดวันแล้วนะฮะหลังจากมีการยิงประทะกันแต่ว่ายังไม่เจอตัวนะครับ
ทุกวันที่ออกค้นหาก็นี่แหละฮะฝนก็ตกนะครับ เปียกชื้นลื่นนะครับ
บางจุดก็ไปเจอน้ำป่าอีกนะครับ วันนี้มีชุดพลร่มค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี
เดินเท้าลงมาจากเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ แล้วก็ต้องไปนอนพักค้างคืนอยู่ที่บริเวณน้ำตกท่าช้างหนึ่งคืนนะครับ
ยังลงมาถึงข้างล่างไม่ได้เนื่องจากมีน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากเลยนะฮะ
กำลังเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งลงมายังริมอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเมื่อช่วงสายวันนี้ก็มีนะฮะ
เขาจะสลับกันขึ้นไปลงมาแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยฮะสลับสับเปลี่ยนชุดกันนะครับ
ชุดที่ลงมาวันนี้ก็เพื่อเปลี่ยนกำลังให้ชุดใหม่เนี่ยขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่แทน
แล้วก็มีการจัดวางกำลังชุดไล่ล่ากันใหม่นะฮะ
โดยเน้นการเฝ้าระวังจุดสำคัญในพื้นที่ซึ่งคาดว่าจะเป็นเส้นทางในการหลบหนีของคนร้ายนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเส้นทางนะฮะในการวางกำลังนะครับ
แล้ววันนี้ก็ยังมีข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับ
ผู้เกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเสียแป้งนาโนตเพิ่มเติม
จะมีทั้งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็เป็นญาติของเสียแป้งด้วย
ตอนนี้เนี่ยตำรวจยังคงยืนยันว่าตัวเสียแป้งนาโนตยังอยู่บนเขาบรรทัศน์นะฮะ
แต่ยังไม่เจอเท่านั้นเองนี่นะฮะ